ส่วนที่ลบบุรีนะครับทุกผู้ชมครับมีคดีที่ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่
นะครับอ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
แต่ว่าเพิ่งมาพบศพกันวันนี้นะครับช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพโคกสำโรงนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้พบศพผู้หญิง
นอนเสียชีวิตลักษณะท่อนล่างเปลื่อยอยู่กลางถนนที่หลังโรงเรียนบ้านเขาดิน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลคลองเกรดอำเภอโคกสำโรงนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บพิสูจน์พยานหลักฐานต่าง
แล้วก็มีรองเท้าสวมแบบหูคีบสองคู่หมวกกันน็อกหนึ่งใบห่างกันสักหนึ่งเมตร
ก็เป็นศพผู้หญิงท่อนล่างเปลือยไม่สวมใส่เสื้อผ้า ไม่ใส่ชุดชั้นในด้วยนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับ
คือจากการตรวจสอบเนี่ยทำให้พบว่าผู้ตายเนี่ยชื่อว่านางหวนอยู่คงอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
นอกจากจะเปลือยแล้วเนี่ยนะครับที่ท่อนล่างเนี่ยข้างบนสวมเสื้อยืด
สีเขียวตัวเดียวแล้วก็มีบาดแผลร่องรอยฟกช้ำที่หลังด้วยใบหน้าด้วยลำคอด้วยนะครับ
มีกางเกงยีนกับกางเกงชั้นในของผู้ชายตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่กางเกงกับกางเกงชั้นในของผู้ตายเนี่ยหายไป มีกางเกงยีนกับชั้นในของผู้ชายอยู่แทน
ตรงนี้ มันเป็นหลักฐานที่มี สิ่งที่น่าสงสัยเคลือบแคลงอยู่นะครับ
ก็ไปสอบสวนสามีของผู้ตายชื่อว่านายหยวกอยู่คงอายุห้าสิบห้าปี
หยวกเนี่ยบอกว่าเขากับภรรยามาทำอาชีพรับจ้างถอนมันสำปะหลัง
อยู่ในพื้นที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับคนงานอีกสองคนนะ
เมื่อคืนนี้ นายหยวกกับเพื่อนคนงานคนหนึ่ง เขาพากันขี่จักรยานยนต์
ออกไปหารับงานเหมาขุดมันสำปะหลัง แล้วก็ให้ภรรยาก็คือผู้ตายเนี่ย
อยู่บ้านกับเพื่อนคนงานอีกคนนึงชื่อว่านายมนตรีประพัสโร
หรือว่าในเด๋ออายุสามสิบสองปีเป็นชาวอุดรธานี
ก็เพิ่งมาอยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะครับ
พอออกไปกับเพื่อนคนงานคนหนึ่งที่สามีออกไปนะ
เพื่อจะไปหาขุดมันสัมปะหลังอะไรพวกนี้ด้วย
เขาก็โทรมาบอกให้ภรรยาเนี่ยบอกว่าอ่าเดี๋ยวภรรยากับในเด๋อเนี่ย
ไปเจอกันที่งานวัดในหมู่บ้านเลยก็แล้วกัน ค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ที่งานวัดก็ไม่มาสักทีภรรยาไม่มาสักที
มนตรีหรือในเด๋อก็ไม่มาไม่ตามมาที่งานวัด
กลับมาดูที่บ้านก็ไม่เจอ
กระทั่งวันนี้ฮะตอนเช้ามีชาวบ้านไปพบศพภรรยาอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายมนตรีหายตัวไป
หยวกยืนยันกับตำรวจว่ากางเกงยีนกับรองเท้าที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นของนายมนตรีหรือนายเด๋ออย่างแน่นอน
ไม่ใช่ของเมียผมก็แล้วกัน แล้วมีตัวใส่กางเกงอะไรออกมา เมื่อวานนี้ที่เจอสุดท้าย

คือเบื้องต้นการชนะสูตรของแพทย์เนี่ยนะฮะ
จากศพที่พบในที่เกิดเหตุ
มีบาดแผลที่ด้านหลังกับใบหน้าและลำคอ
แต่ยังไม่มีรายงานเรื่องของการถูกคมขืนกระทำชำราวอะไรนะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงต้องถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพไว้แบบนี้
นายมนตรีอายุสามสิบสองปีเนี่ยเพิ่งมาอยู่กับสามีภรรยาคู่นี้
เจอกันแล้วก็มาทำงานรับจ้างขุดมันสำปะหลังด้วยกันได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ตำรวจสพโคกสำโรงสันนิษฐานว่านายมนตรีเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนอยู่นะครับจะข่มขืนด้วยหรือไม่
ข่มขืนเดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังกระจายกำลังกันแล้วก็ติดตามตัวผู้ต้องหากันอยู่